สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปไหนต่อไหนกันแล้วค่ะบางคนไปทำงานก็ดูแลตัวเองให้ดี
บางคนเวิร์คฟรอมโฮมอยู่ที่บ้านก็ตรวจสอบหน่อยแล้วกันว่า
ซักผ้าตากผ้าได้หรือเปล่านะคะเปิดเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
ดูง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะคุณผู้ชมเห็นสีเขียวเขียวฟ้าฟ้า
เหลืองเหลืองส้มส้มนี่แปลว่ากลุ่มเมฆยิ่งสีมันเป็นสีเหลืองสีส้มมากเท่าไหร่
แปลว่ากลุ่มเมฆปกคลุมหนาทึบสังเกตว่าช่วงเวลานี้นะคะ
ปกคลุมอยู่แถวภาคเหนือมากหน่อยแล้วก็ช่วงสายสายบ่ายไปแล้ว
ก็จะกระจายทั่วพื้นที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่รับฝนกันชุ่มฉ่ำ
คาดการณ์เอาไว้ว่าจะสิ้นสุดสามสิบเมษายน
แต่ฝนมันไม่ได้เหมือนไฟที่ปิดสวิตช์แล้วดับเลยนะคะ
มันก็ยังคงตกต่อเนื่องไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
มาดูเรื่องของทิศทางลมกันบ้างว่าทำไมมันถึงมีฝนตกเหลือเกิน
ดูจากเส้นลูกศรขาวเล็กบางนี่แล้วค่ะ
จะเห็นว่าลมทะเลนะคะคือลมตะวันออกเฉียงใต้คือฝั่งทะเลอ่าวไทยเนี่ย
พัดเสยขึ้นไปทางตอนบน
เช่นเดียวกับลมทะเลฝั่งอันดามันคือลมตะวันตกเฉียงใต้

พอพัดมาเจอกันเรียกลมพัดสอบ

เป็นกลุ่มเมฆฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ระมัดระวังลูกเห็บตกฟ้าผ่ากันเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนฝนที่ตกลงมาเช้าเช้าวันนี้
ถือว่าถ้าเทียบกับเมื่อวานน่าจะเบากว่าเมื่อวานนะคะ

แต่ภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคใต้ยังคงตกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
อย่างภาคใต้ทะเลอ่าวไทยเนี่ย

ส่วนพื้นที่อื่นอื่นอาจจะต้องเฝ้าระวังบริเวณภาคเหนือนะคะ

เพราะว่าถ้าหากว่าเที่ยงบ่ายมาแล้ว
เกิดการสะสมความร้อนช่วงเช้า

แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมีฝนตกลงแบบนี้
อย่างเช่นพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
รอยต่อภาคกลางภาคอีสานนี่แหละค่ะ
ก็จะตกมากกว่าพื้นที่อื่นหน่อยนะคะ

เพราะว่าฝนมันตกลงมา

ยังไงก็เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชม

เรื่องของเห็ดเพาะกันบ้างนะคะ

ขายกิโลกรัมนึงเนี่ยโอ้โหเป็นพันนะคุณผู้ชม

ของชอบของหลายคนเริ่มออกมาแล้วค่ะ
ชาวบ้านก็เลยขึ้นไปเก็บจากบนเขา
เอามาวางขายตามตลาดพื้นบ้านกัน
ช่วงต้นฤดูแบบนี้ราคายังสูงอยู่นะคะ
กิโลกรัมละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
เขาตวงขายกันแบบเป็นลิตรนะคะ

หนึ่งปีมีครั้งใครก็อยากทานนะคะ
เอาไปต้มเอาไปทำอาหาร

ใครจะไปตลาดจะออกไปข้างนอก
อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ

บังคับใช้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ

แม่ค้าที่นี่สำรวจดูแล้ว
ไม่มีใครกาดตกสักคนนะคะ
เข้มงวดปฏิบัติตามมาตรการอย่างดี
เพราะว่านอกจากเรื่องความปลอดภัยส่วนบุคคลแล้วนั้น

ที่นี่เขามีโทษปรับ หกพัน ถึง สองหมื่น บาทเลยล่ะค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นมาตรการที่ต้องรัดกลุ่มหน่อย

ไม่มีใครอยากจะให้ใครเจ็บใครป่วยนะคะ
ถ้าเจ็บป่วยมาแล้วก็ต้องให้กำลังใจกัน
แล้วก็ช่วยกันฟันฝ่าวิกฤตนี้ผ่านไปให้ได้นะคะ
ดิฉันไปสำรวจตลาดก่อนแล้วกันนะคะ

ใครที่ตั้งแผงกลางแจ้งระวังฝนตกกันเอาไว้ด้วย

อ่าถ้าใครมาอย่าลืมวัดอุณหภูมิด้วยนะจ๊ะ